ไปดูเรื่องราวร้องทุกข์นะคะของคุณแม่ท่านหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
เขาออกมาร้องเรียนเพราะว่ากลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
ภายหลังจากที่ลูกชายวัยสี่ขวบนั่งกินหมูปิ้งอยู่ที่โต๊ะไม้หน้าบ้าน
แล้วจู่มีรถกระบะพุ่งชนจนกระทั่งน้องเนี่ยเสียชีวิต
ผ่านไปสามเดือนคดีไม่คืบหน้าคู่กรณีไม่มีการเยียวยาด้วย
เดี๋ยวให้ดูภาพนาทีสุดท้ายของน้องหน่อยค่ะ
โอ้โหนี่คือเป็นภาพเหตุการณ์
วงจรปิดที่บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้อย่างชัดเจน

คือเหมือนคุณแม่พยายามที่จะช่วยชีวิตทั้งสองคนแหละ
แต่เหมือนกระชากแล้วก็อุ้มตัวลูกสาวเข้าไปได้

แต่ตัวน้องผู้ชายคนที่เสียชีวิตเนี่ย
คือน้องสแตมวัยสี่ขวบนี่นี่

นั่นคือเขาโดนกระบะพุ่งชนเนี่ยค่ะ
แล้วก็อัดแน่นจนกระทั่งน้องเนี่ยทนพิษบาดแผลไม่ไหว
สิ้นใจตายในที่สุดนะคะ
เหตุการณ์นี้สร้างความสลดให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แล้วก็บีบหัวใจคนเป็นพ่อแม่มาก
เพราะว่าลูกตายต่อหน้าต่อตาเลยอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ
ผ่านมาจนกระทั่งสามเดือนแล้ว
ปรากฏว่าฝั่งผู้เสียหายบอกว่ายังไม่ได้รับการเยียวยาจากคู่กรณีเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลกระสังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ในช่วงเกิดเหตุนั้นคือจะมีเด็กสองคนนั่งอยู่
ที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปก็จะเป็นพี่สาวของคนตายวัยห้าขวบ
แล้วก็เป็นตัวน้องคนที่ตายค่ะคือน้องสแตมวัยสี่ขวบนะคะ
ซึ่งก็โดนรถกระบะของนายสมรวยโพกลางวัยหกสิบห้าปี
เขาขับมาด้วยความเร็วสูงเลยค่ะ
แล้วก็พุ่งชนอย่างจังแบบที่เห็นในคลิป
ซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยเห็นบอกว่าคนขับกระบะเนี่ยเสพยาบ้ามาก่อนด้วย
แล้วก็มีอาการคล้ายกับคนเมาด้วยนะคะ
ก่อนจะมีการขับรถพุ่งชนเด็กจนตาย
ทีนี้ตัวหลังเกิดเหตุมาสามเดือนแล้วเนี่ยปรากฏว่าคู่กรณีโดนแจ้งข้อหาไปแล้วนะ
โดนแจ้งข้อหาสี่ข้อหาหนัก
หนึ่งในนั้นคือเสพสารเสพติดแล้วก็ขับเสพ
เพราะว่าตรวจปัสสาวะแล้วก็พบว่าเป็นสีม่วงจริง
ขณะเดียวกันนะคะเชื่อว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้สร้างความสะเทือนขวัญให้กับหลายๆคน
ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คนที่เห็นเหตุการณ์ญาติ
โดยเฉพาะ หัวอกคนเป็นพ่อแม่ที่มาสูญเสียลูกที่กำลังโตแล้วก็เป็นวัยน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันคนขับรถกระบะยังเสพยาบ้าแถมไม่มีการเยียวยาจนถึงตอนนี้เขาก็เลยออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรม
ทีนี้ทางด้านของคุณพ่อน้องสแตมค่ะคุณพ่อของเด็กที่เสียชีวิตก็คือนายนพดลวัยสามสิบสามปี
เขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยครอบครัวฝั่งคู่กรณีก็ไม่มีใครติดต่อมาเลย
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่เคยได้รับคำขอโทษใดจากคนขับรถกระบะนะคะ
ส่วนตัวคนก่อเหตุเองเห็นบอกว่าได้รับการประกันตัวแล้วนะโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ด้วยอะค่ะ
ออกมาใช้ชีวิตตามปกติเดินลอยหน้าลอยตาไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนหรือว่าร้อนหนาวอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ
อันนี้คือคุณพ่อบอกไว้เขาก็เลยคาใจอยากจะร้องเรียนขอความเป็นธรรมหน่อย
ขณะเดียวกันทางครอบครัวของคนตายเนี่ยเขามีการตั้งคำถามแบบนี้ด้วย
เขาบอกว่าทำไมทุกอย่างมันดูง่ายจังเลยสำหรับตัวคนขับรถกระบะ
ทั้งที่เสพยาขับรถจนชนคนตายได้รับการประกันตัวแถมไม่ต้องใช้หลักทรัพย์สักบาทเดียว
ขณะเดียวกันครอบครัวคนตายก็ยังข้องใจติดใจเรื่องของผลตรวจแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
เพราะว่าคนขับรถกระบะเขาบอกว่าเขาดื่มเหล้ามาแต่ทำไมผลตรวจแอลกอฮอล์ไม่มีเลย
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าวันเกิดเหตุที่เกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ยตัวคนขับอะค่ะกลับบ้านไปก่อนออกไปก่อนหลบหนีไปก่อนแล้วค่อยกลับมาอีกครั้ง
จึงมีการตรวจแอลกอฮอล์แล้วก็สารมันอาจจะลดลงหรือเปล่า
อันนี้คุณพ่อก็แบบคาใจนะคะอยากจะให้มีการตรวจสอบหน่อย
โดยเฉพาะเรื่องคดีที่ตอนนี้ก็ล่าช้าและอยากได้รับการเยียวยาจากฝั่งคนขับด้วยค่ะ
ไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างเงี้ยผมว่ามันมัน มันสบายกับคนที่ทำความผิดเกินไปหรือเปล่า ยังไงเป็นกำลังใจแล้วก็แสดงความเสียใจกับคุณพ่อด้วยนะคะหลังจากนี้ล่าสุดเห็นบอกว่าศาลมีการนัดฟังคำพิพากษาในวันที่เจ็ดมีนาคมนี้แล้วในเรื่องของค่าชดใช้สินไหมหรือว่าการรับผิดชอบเยียวยาก็คงดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ